ส่วนสโมสรเพื่อนตำรวจนะคะทีมแชมป์ยามาฮ่าลีกวันทีมล่าสุดค่ะ
สภาพทีมไม่พร้อมนะคะบุกไปแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ
กับจูบิโลอิวาตะแล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อเจ็ด
ติดตามได้จากรายงานของคุณไกรสอนเกรดสมค่ะรายงานมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โปรแกรมสำคัญของกิจกรรมยามาฮาลีกวันแชมเปียนทัวร์นะครับ
ก็คือเกมอุ่นเครื่องระหว่างเพื่อนตำรวจทีมแชมป์ยามาฮาลีกวัน
เจอกับจูบิโลอิวตะทีมเจ้าถิ่นนะครับซึ่งก่อนเกมก็มีแฟนบอลจำนวนมาก
ที่ให้ความสนใจมาชมเกมนัดนี้ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร
ติดตามในช่วงของ เก้าสิบ นาทีครับ
เกมอุ่นเครื่องระหว่างเพื่อนตำรวจพบกับจูบิโลอิวาตะที่ยามาฮ่าสเตเดียม
ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเข้าชมจำนวนมาก เพราะถือเป็นแมตช์เตรียมความพร้อมของเจ้าถิ่น
ที่จะลงทำศึกเจลีกฤดูกาลใหม่ ลูกเกมในครึ่งแรกจูบิโลอิวาตะของเฮดโค้ชฮิโรชินานามิ
อดีตจอมทัพทีมชาติญี่ปุ่นทำได้ดีกว่า เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกใส่เพื่อนตำรวจอย่างต่อเนื่อง
และยิงได้ถึง สี่ ประตู จากโคตาอูเอดะกัปตันทีมนาทีที่ แปด
ทาคาฟุมิ ชิมิสุ นาทีที่ สิบเก้า ทาคุยะ มาสุอุระ นาที สามสิบสาม
และโกกิโอกาวะนาที สี่สิบสาม จบครึ่งแรกอิวาตะนำอยู่ สี่ต่อศูนย์
ครึ่งหลังเจ้าถิ่นยังครองเกมได้เหนือกว่าก่อนจะยิงเพิ่มอีก สาม ประตู
ครบ เก้าสิบ นาทีจูบิโลอิวาตะเอาชนะเพื่อนตำรวจไปขาดลอย เจ็ดต่อศูนย์
ด้านนายวราธรเจนจรัสสกุล ผู้จัดการส่วนกิจกรรมการตลาด
และกิจกรรมสนับสนุน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด
เปิดเผยว่าแม้ทีมจากไทยจะแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอย
แต่ก็มีหลายปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันยามาฮ่ายืนยันจะสารต่อกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง
เพราะเชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับทีมแชมป์ยามาฮ่าลีกวันในแต่ละฤดูกาล

อย่างนี้ถือว่าการทำ sport marketing ในแง่ฟุตบอลเนี่ย
มันเรียกว่าเกินกว่าการทำการตลาดทั่วไป

การสร้างรายได้ในท้องถิ่นต่างของทีมต่าง
หรือคนที่เกี่ยวข้องกับสมัครฟุตบอลที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ว่าทำได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับยกระดับโดยรวม
ยามาฮ่าก็ตอนนี้เล็งเห็นความสำคัญว่า
ตอบแทนสังคมฟุตบอลได้แล้วก็สังคมไทยด้วยนะครับ

เตรียมทีมสำหรับสู้ศึกไทยพรีเมอร์ลีก
ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที